เอาเดี๋ยวดูตอนมอบตัวก่อนมอบตัวไปเรียบร้อยแล้วสองคน
ของแต่ละกระบอกเลยนี่ใช้ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
รัวยิงนายตินสรุธมากช่วยหรือนายวุฒิ
วุฒิอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของร้านขายน้ำ
ในพื้นที่เนี่ยนะฮะชื่อว่าแด๊กแด๊กชา

โดนยิงเนี่ยร่างพุนคนร้ายเนี่ยมาด้วยกันสองคนเหตุเกิด
อำเภอท่าสารานครศรีธรรมราชรัวเป็นสิบสิบนัดนะฮะ
กระสุนปืนก็คือปอกกระสุนเป็นสิบหกสิบเจ็ดปอก
ในพื้นที่แต่ตามตัวของนาย ตินสรุธเนี่ย
มีแปดนัดด้วยกันคือเข้าแปดนัดนะฮะรุนแรงเหลือเกิน
เหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้ตามรายงานพบว่าสองคนที่ก่อเหตุ
เป็นคนกว้างขวางเป็นคนใกล้ชิดกับนักการเมืองท้องถิ่นค่ะ
ต่อมาเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณสักเกือบจะเที่ยงคืน
กรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมเมื่อวานนี้เมื่อวันเมื่อวันก่อนนะฮะก็มามอบตัว
พอมามอบตัวแล้วเนี่ยก็สองคนชื่อว่าบอยสุรพงษ์ทองเกิด

บอยสุรพงศ์ทองเกิดอายุ ห้าสิบสาม ปีกับอัธพลคุ้มเดช
อายุ ยี่สิบแปด ปี โดยเฉพาะอัตภพลอัตภพลมีความพัวพัน
ตินสรุตมีแฟนคนหนึ่งชื่ออุ้มแล้ว ก็เลิกกันแล้วแยกกันแล้ว ค่ะ
คนที่เป็นแฟนใหม่ก็คืออัดหรืออัธพล

พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ

พี่สาวของคุณตินสรุธโวยเลย
บอกตำรวจคนร้ายมาไม่เห็นแจ้งญาติเขาเลย ค่ะ

ขึ้นมาเหมือนมุบมิบให้เขากลับบ้านไป

อยากจะเห็นหน้าไอ้คนที่ฆ่าลูกหลานเขา
เหมือนตำรวจภูทรในพื้นที่ท่าสารา

เรื่องที่สอง สามข้อหาที่อ่านไปเบาไปเปล่าร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ไอ้นี่มันคือไต่ตองไว้ก่อนนะ
ใช่ แต่แจ้งแค่สามข้อหานี้นะฮะ
เบื้องต้นก็เลยโวยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไป
ดังนั้นเนี่ยทางญาติของผู้เสียชีวิต
เลยแจ้งว่าจะต้องมีการสอบอุ้ม
อุ้มคือสาวที่เป็นแฟนเก่าของตินสลุด
ว่าอุ้มมีส่วนเกี่ยวเรื่องกับเรื่องนี้ด้วยหรือไม่
แต่ทางภูมิกับภูทรท่าสาราท่านก็ยืนยันนะครับ
คดีนี้ทำตรงไปตรงมา

หากพบหลักฐานเพิ่มเติมแจ้งข้อหาได้อีกต่างหากในช่วงหลังนะฮะ

คือหลังจากที่มีคนตายไปก็คือคุณจินสรุตตายไป

ตายทั้งเป็นเจ็บปวดหัวใจขนาดไหนฮะ
นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
หน้าร้านที่เกิดเหตุโดยเฉพาะคุณแม่
คุณแม่ของตินสรุธบอกกอดรูปลูกร้องไห้ตลอดเวลา
นะฮะ นี่คุณแม่ฮะ ตลอดเวลาเลย นี่ไงคุณแม่ ค่ะ
เช่นเดียวกันกับพี่สาวของคุณตินสรุธ
หลังจากน้องชายจากไปพี่สาววันรุ่งขึ้นเลยนะ
ฝันเลยฮะฝันว่าน้องชายมายืนอยู่หน้าร้านของตัวเอง
ยืนหน้าร้านตัวเองแล้วบอกพี่สาวว่า
ผีผมหน้าว่าอะไรประมาณนี้พูดภาษาใต้ไง
เขาพูดภาษาใต้กันผมหนาวผมขอโทษ
คือพี่สาวก็เลยบอกไม่รู้จะขอโทษทำไม
เหตุการณ์อย่างนี้พี่สาวตื่นมาวันรุ่งขึ้นเลยต้องเชิญแม่
บอกแม่ไปนิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณน้องไปสู่สุขติให้ได้

วิญญาณน้องน่าจะยังอยู่ในพื้นที่บ้านของตัวหน้าร้านของตัวเองนะฮะ
จากนั้นมาปมสังหารที่มีการยิงตินสลุดเนี่ยสิบหกนัดด้วยกันนะ
และเข้าแปดนัดเชื่อว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
เรื่องหนี้สินหนี้สินคือสองแสนบาทตินสรุตให้อุ้มไป
แต่ไปมาเนี่ยมีการทวงพอทวงไปแล้ว

แล้วแฟนเก่ามาทวงเงินแฟนสาวเนี่ย
ก่อเหตุอุกชะกันครั้งนี้แต่ทุกข้อหาไม่ว่าจะเป็นสามไม่ว่าจะเป็นสี่ตอนนี้ทั้งสองคนให้การปฏิเสธทั้งหมดครับ